การพูดคุยสันติสุขถือว่าเป็นทางออกสำคัญ
ให้กับปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ของสามจังหวัดชะแดนภาคใต้นะครับ
โดยมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา
เพื่อไปพูดคุยสันติสุขกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่
โดยให้ทางด้านของผลเอกอัศราเกิดผล

ติดตามจากรายงานพูดคุยสันติสุขภาคใต้ครับ
การหาทางออกให้กับความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ด้วยการตั้งคณะทำงานขึ้นมาพูดคุยสันติสุข
กับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่
โดยให้พลเอกอักษราเกิดผลเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยของฝ่ายไทย
ก่อนหน้านี้เคยเกิดขึ้นแล้วหลายครั้งอย่างลับ
ขณะที่กลุ่มเห็นต่างเรียกแทนตัวเองว่ามาราปาตานี
และเรียกคณะพูดคุยฝ่ายไทยว่ารัฐบาลไทย
การเรียกชื่อแทนถือมีความสำคัญเหมือนการยอมรับสถานะของ คู่พูด คุยอันนี้อันนี้ใช่ป่ะ
ซึ่งที่ผ่านมากลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐพยายามขอให้รัฐบาล
เรียกกลุ่มของตัวเองว่ามาราปาตานี
แต่ได้รับการปฏิเสธมาโดยตลอด
ตรงกันข้ามกับการรายงานข่าวการพูดคุยสันติสุขของสื่อมวลชนไทย
ที่เริ่มใช้คำว่ากลุ่มมาลาปาตานี
จนทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ไม่พอใจและกำชับกับคณะพูดคุยให้ทำความเข้าใจเรื่องการเรียกชื่อแทน
อาจส่งผลทำให้ไปรับรองสถานะกลุ่มเหล่านี้ไปโดยปริยาย
เพราะเกรงว่าหลักกฎหมายปิดปากจะกลับมาเล่นงานรัฐบาลไทยได้อีกครั้ง
หลังเคยมีบทเรียนเรื่องเส้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชามาแล้วครั้งหนึ่ง
แม้เนื้อหาการพูดคุยยังไม่ส่งผลต่อการแบ่งแยกดินแดนภายใน สองถึงสาม ปีนี้
แต่อาจจะส่งผลได้ในระยะยาวทำให้คณะพูดคุยต้องตั้งขบวนใหม่
พร้อมกำชับกันว่าเดินช้าได้ไม่ต้องเร่งแต่ห้ามพลาด
ขณะที่อีกปัจจัยที่ทำให้การพูดคุยสันติสุขต้องชะงักลงคือคำสั่งคณะรักษาความสงบ
ที่มอบอำนาจการบริหารงานให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน.
บริหารงบประมาณด้านการพัฒนาแทนศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.
ทำให้กลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐเริ่มไม่แน่ใจในท่าทีของรัฐบาล เพราะถูกมองได้ว่ารัฐบาลต้องการให้ทหารมีอำนาจเบ็ดเสร็จ
ในการดูแลความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ในทุกมิติ
เช่นเดียวกับฝ่ายรัฐบาลที่ต้องการหาแกนนำตัวจริงเสียงจริงที่สามารถสั่งการผู้ก่อเหตุรุนแรงได้มากที่สุดเช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน